ทำเงินวันนี้เดี๋ยวจะพาข้ามเกาะไปชิมทุเรียนของชอบของใครหลายคนนะฮะ
แล้วไปดูกันหน่อยว่าการปลูกทุเรียนของเขามีเทคนิคและเคล็ดลับยังไงถึงได้ผลผลิตที่ดีและเป็นที่ต้องการของตลาด
ติดตามเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เดินทางลงใต้นั่งเรือข้ามฟากมายังเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
ไม่ได้แค่มาเที่ยวนะครับแต่มาตามหาสวนทุเรียนที่หลายคนชิมแล้วก็บอกว่า

ชวนชาวตลอดข่าวมาชิมทุเรียนที่บอกว่าร่อยอย่างแรงที่สวนทุเรียนปลอดสารพิษที่อยู่ที่บ้านอันเป้าตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา
เจ้าของสวนก็คือคุณลุงพิชิตดาวเรือง
นี่ถือว่าเป็นสวนทุเรียนขนาดใหญ่หนึ่งเดียวในทะเลอันดามันเลยนะครับ
อยู่บนพื้นที่ภูเขาทุเรียนสวนนี้ปลูกมานานกว่าสามสิบปีแล้วครับ
เกษตรกรปลูกแบบสวนสมรมก็คือปลูกต้นไม้ชนิดอื่นๆปะปนในสวนด้วยครับ
สวนทุเรียนเนี่ยปลูกกว่าร้อยต้นมีทั้งทุเรียนพันหมอนทองชะนีก้านยาวมูซันคิงและทุเรียนพื้นเมือง
คุณลุงพิชิตครับผมอยากรู้ว่าทุเรียนที่นี่เนี่ยร้อยอย่างแรงเพราะอะไรล่ะครับ
ปลอดสารพิษและแต่ละต้นมีความสูงถึง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร
สูงขนาดนี้ต้องใช้แรงคนปีนขึ้นไปตัดผลทุเรียนที่แก่จัด
ใส่เข่งหย่อนลงมาแบบนี้ครับ
ทุกคนในสวนทุเรียนไม่รอช้าครับปอกเปลือกท้าพิสูจน์คำว่า
ร้ายอย่างแรงของทุเรียนที่มีเปลือกบางไส้ไม่ซึมน้ำ
เนื้อสีเหลืองทองและรสชาติหวานมันหอมไม่ขม
ขอถามอีกครั้งครับทำไมทุเรียนที่นี่ถึงรอยอย่างแรง
ความได้เปรียบของลักษณะทุเรียนเกาะเราเนื้อรสชาติดีนะคะ
แล้วก็เนื้อแห้งเนื่องจากว่าเราอยู่กลางเกาะ
เราก็ได้รับอิทธิพลของน้ำทะเลที่ล้อมรอบอะค่ะ
ทำให้ มีความเค็มของน้ำทะเลซึมซับเข้ามาในพื้นที่
ทำให้รสชาติมันเข้มนะคะหวานอร่อยค่ะ
ใครได้ทานทุเรียนเกาะยาวต้องติดใจค่ะ
ทุเรียนแห่งนี้สามารถทำรายได้ให้กับเกษตรกรปีละมากกว่าเจ็ดแสนบาท
จำหน่ายหมอนทองกิโลกรัมละ๑๓๐บาท
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ โอ้โห กิน ทุเรียนอร่อยนั่งนับเงินสบายเลย โอ้โ ห ใช่ถูกใจสายทุเรียนเลยแล้วก็เกษตรกรก็แบบยิ้มแก้มปริไป ด้วยนะคะอะเป็นช่วงเกษตรทำเงินก็มีเคล็ดลับดีๆมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ครับ